กลางดึกนะฮะมีคนมาเยี่ยมคนหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว
ป่ามาถึงบ้านเลยนะครับแต่ว่าบอกว่าเฉพาะตัวนี้หรือ
ไปเดินไปดูไป หาอะไรเนี่ย ไปออกไปออกไปออกไปแล้วไปแล้วไปไป ไปอ่าอ่ารู้เรื่องรู้เรื่องไปออกไปไปไป ออกไปเร็วเร็วเร็ว ไปเดินไปนู่นเลย ไป ออกไปซะ
ใจดีสู้ช้างแหละดูออก เออนะ นี่แหละครับ จริง
คือมันก็คงหิวแหละที่มันเข้ามาเจ้าของคลิปนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อมูลอนุรักษ์ช้างป่าแก่งกระจานไง
เล่าบอกว่าช้างป่ามันเข้ามาวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนครับ
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเห็นมาเดินเที่ยวอยู่ในตลาดนัดย่านชุมชน
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาผลักดันนะฮะและคิดว่ามันคงกลับเข้าป่า
แต่ที่ไหนได้อะสี่ทุ่มครึ่งมันมาเลยมากุกกักกุกกักอยู่หน้าบ้าน
พอออกไปดูอ้าวโห มาทักทายกันสักใกล้ชิดเลย
มันดูอารมณ์ดีนะชอบพูดคุยด้วยพูดจาดีแล้วมันก็เดินดุยตามถนนเข้าป่าไป
แต่ก่อนออกไปนะมันเอาอาหารแมวไปด้วยไงที่บอกว่ามันหิว

มันคงหาเลือกไม่ได้แหละนะฮะ
สรุปว่าช้างเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้ก่อความเสียหายอะไรนะครับ
จากอาหารแมวที่มันเอาไปแก้หิวหนึ่งถุงชาวเน็ต
จากชื่นชมความน่ารักของช้างป่าแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้

บ้านเลขที่นะจ๊ะ บ้านเลขที่อะไร
โอ้โหเจ้าของคลิปเขาก็ใจดีนะออกมาบอกว่า
บ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งหมู่หนึ่งจบข่าว
ชัดเจนดี จดไว้เรียบร้อยแล้ว ฮะ ดีมากฮะ ชัดเจน ฮะ สมบูรณ์มาก